ที่นนทบุรีปัญหาเพื่อนบ้านอีกแล้ว
คราวนี้ไม่ใช่ที่จอดรถไม่ใช่เสียงดัง

บ้านหนึ่งเลี้ยงสุนัขเอาล่ะมันก็เห่าบ้าง
แต่อีกบ้านนึงไม่ชอบมาทำยังไงรู้ไหมฮะ
ขับรถมาเทียบเอาปืนอารมณ์ยิงหมาครับ
อันนี้คือแอบยิงตอนเจ้าของไม่อยู่เหรอ?

คือถ้าเป็นคนเขาเรียกว่าหมารอบกัด

แต่ถ้าที่คนแอบยิงหมา

ผมบอกนี่แหละนี่แหละครับคุณผู้ชมครับ

สิบปีได้ย้อนกลับไปนะฮะ
คือมันมีแผลที่ตัวคุณตุ๊กก็ไม่ทราบ
สาเหตุว่าเลี้ยงแต่ในบ้านทำไมมีแผล
พอติดกล้องวงจรปิดนะครับปรากฏว่าเหตุการณ์ตามในคลิปครับ
เพื่อนบ้านขับรถมาเทียบแล้วใช้ปืนอารมณ์ยิงเจ้าแม็กซ์
เป็นแผลแล้วมันซึมไปหลายวันเลยนะครับ
พอคุณตุ๊กไปเจรจานะครับก็ไม่ยอมออกมาคุย
สอบถามเพื่อนบ้านอีกหลังก็เล่าว่าผู้ชายคนนี้
เคยไปยิงหมาแบบนี้ทีนึงแล้วตอนนั้นไม่มีใครแจ้งความ
ไม่มีใครเอาเรื่องล่าสุดคุณตุ๊ก

เสียงดังอะเขาก็เลยยกปืนขึ้นมายิงน้องหมารัวค่ะ ไปคุยอะค่ะเขาไม่ออกมาคุยด้วยก่อนนี้เราไม่ติดกล้องก็คิดว่าหมา
ไปมีแผลอะไรเนี่ย เราก็ไม่มีหลักฐานไงค่ะทีนี้คือเรามีกล้องวงจรปิดมีคลิปในมือถืออะค่ะ
มันก็เลยพอเป็นหลักฐานได้ค่ะ

คนคุยรู้เรื่องเผื่อปัญหาจะได้จบได้